ส่วนความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับในการป้องกันแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่จะแข่งขันวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึง สิบหก มกราคมปีหน้านะครับ
ทีมชาติไทยก็อยู่กลุ่ม เอ ร่วมกับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียกัมพูชาแล้วก็ทีมจากรอบคัดเลือกนะครับ
ติมอร์เลสเตหรือว่าบรูไนนะครับก่อนหน้านี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็บอกนะครับว่า
ฝ่ายเทคนิคแล้วก็ทีมชาติได้คุยกับทางมาโน่โพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยว่าจะมีเกมอุ่นเครื่อง
เพื่อเตรียมความพร้อมสองเกมด้วยกันนะครับก่อนที่จะแข่งขันอาเซียนคัพ
ก็คือกำหนดไว้จะแข่งขันวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนถึง สิบแปด ธันวาคมนะครับ
โดยเกมอุ่นเครื่องสองเกมเนี่ยยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นวันไหน
แต่ว่าจะจัดแข่งขันต่อเนื่องกันยืนยันว่าทีมที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยเนี่ย
เป็นทีมชาติแน่นอนนะครับจะมาอาจจะมาเตะกันที่ไทย
แล้วก็เป็นทีมจากชาติตะวันออกกลางแล้วก็อีกทีมนึงเนี่ย
เป็นทีมจากชาติอาเซียนแต่ว่าอยู่คนละกลุ่มกับทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์อาเซียนนะครับโดยเกมแรกของทีมชาติไทยจะไปเยือนตีมอร์หรือว่าบรูไนหากเป็นตีมอร์ก็จะไปเตะที่สนามมาเลเซียแทนนะครับ